ไปดูต่อกันที่หน่องธนากันหน่อยดีกว่า
ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงเขาคบกันแรก
มีกระแสข่าวออกมางักจะตอบนะพี่แจ๊ค
รักก็ปิดรักก็เปิด ตกลงคบกันหรือเปล่า status กับน้องแพรวาเนี่ยเป็นยังไง

เนาะว่าจีบอยู่คนเดียวแหละคบหาดูใจกันอยู่กับนักแสดงสาวคนสวยน้องแพรวานิชาพัฒน์ค่ะ
แฟนก็รอเลยรูปคู่น่ารักต้องมาค่ะ
ล่าสุดค่ะบรรดาแฟนคลับไม่รอเกอร์นะจ๊ะหน่องประเดิมลงรูปคู่อวดความน่ารักครั้งแรกในอินสตราแกรมนี่
น่ารักดีนะพี่แจ๊ค เป็นแบบตามสไตล์เขาแหละสไตล์กวนๆนะภาพก็ออกมาแบบนี้แหละ เออรูปนี้แหละ
เกาะแค้นเกี่ยวแขนมุ้งมิ้งปนฮากันไปบ้างงานนี้มีเพื่อนดาราเข้ามาคอมเมนต์แซวกันเยอะเลยค่ะ
เฮียบอยยอมไม่ได้แล้วนะคะไม่ค่อยหวานเลยฝั่งเฮียบอยเนี่ย
แล้วก็อีกหลายข้อความที่แสดงความฟินกันด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นคู่รักคู่ใหม่ของวงการบันเทิงนะจ๊ะ
แต่น้องแพรวาอายุน้อยกว่านะคะ คนก็เลยแซวหน่องว่าอุ้ยได้แฟนเด็กนะคะ แล้วแบบเป็นรักติดไซเลนไปซะด้วย
มันรู้สึกดีเนาะเวลาคนมีความรักแรกในช่วงที่แบบจีบกันใหม่ๆเนี่ยอยากจะย้อนไปให้แบบจีบใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใช่